ใช่ค่ะความคืบหน้าคดีของการยิงเสียสดที่ชุมพร
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจ

แล้วบุกยิงหน้าโรงจอดรถสามนัดต่อหน้าภรรยาที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่จัดงานมีการจัดงานศพ
ภรรยาเขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยไง

เห็นว่ามีผู้ชายคล้ายกับคนที่ก่อเหตุมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้าน
พอภรรยาของเสียสดกังวลเรื่องความปลอดภัย
ทีนี้ผู้การจังหวัดค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปให้ความปลอดภัย
แล้วก็ไปจัดกำลังดูแลคุ้มกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
โดยพลตำรวจตรีสนทิชัย อาวัฒนกุลเทพผู้บังคับการ

ก็เดินทางไปยังบ้านที่หมู่สิบสองตำบลนาศักดิ

นี่ค่ะบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งปมสังหารที่คนร้ายบุกยิงนายวสันต์แก้วชนครามหรือว่าเสียสดเนี่ย
มุ่งไปที่เรื่องของความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด

ใช่ค่ะของพ่อบุญธรรมนั่นเองนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ก็ได้เจอภรรยาของเสียสดคือนางสาว
ปรัชญานีสะทองเลื่อนหรือว่าคุณแหม่ม
รวมถึงได้เจอยาดแล้วก็ชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง
กำลังเตรียมงานสวดพระอภิษฐรรมศพของนายวสันต์
ก็มีการพูดคุย รวมถึงให้กำลังใจนางสาวปรัชญานีนะคะ
แล้วก็มีการให้ไปชี้จุดที่สามียืนคุยกันกับคนร้าย
ที่คนร้ายจะยิงสามนัดแล้วก็สามีเสียชีวิต
เพราะว่าคุณแหม่มภรรยาเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดเลย

เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุฝนตกลงมา
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะคะ
บอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
มีการจัดชุดคุ้มกันมาดูแลคุณแหม่มภรรยาของเสียสด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ
อย่างนี้มันสองส่วนนะครับเรื่องของคดีเนี่ย
ผมต้องนำเรียนว่า ขณะนี้เนี่ย เรายังคลุมเครืออยู่นิดหนึ่ง นะครับ ครับ
ภาพยังไม่ชัดเจนนะครับภาพของรายละเอียดของการเกิดยังไม่ชัดเจน
ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
ให้ทราบแน่ชัดว่า มูลเหตุของการ ใช้ปืนยิงผู้ตาย
ถึงแก่กรรมครั้งเนี้ย มันเกิดจากสาเหตุใด ทำไม
แล้วก็คนร้ายคือใคร นะครับอยู่ระหว่างผมสืบสวนสอบสวน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่ชัดซะก่อนนะครับจึงจะดำเนินการต่อไป
ส่วนทางด้านภรรยาของเสียสดก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนวันจันทร์ช่วงสักตีสามกว่าเนี่ย
คือพ่อเห็นว่ามีผู้ชายชะกันเป็นชายชะกันมา สองถึงสาม คน
เดินอยู่มองอยู่บริเวณถนนใกล้กับบ้าน
แล้วผู้ชายกลุ่มนั้นคนในบ้านไม่รู้จักมาก่อนเลยนะ
หลังจากที่ผู้บังคับการตำรวจชุมพรทราบเรื่องนี้
ก็เลยลงพื้นที่ค่ะมาให้กำลังใจด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการจัดตำรวจมาดูแลความปลอดภัยนะคะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นงานศพของสามีแล้วเนี่ย
คุณแหม่มบอกว่าจะดำเนินการเรื่องของการหาที่อยู่ใหม่
ส่วนบ้านบ้านหลังที่เกิดเหตุบ้านหลังที่อยู่
ก็คงจะมอบให้กับแม่บุญธรรมของสามีไป
เพราะว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้ว
ตัวคุณแหม่มเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้มาจากตำรวจแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าตำรวจพบว่าก่อนที่คนร้าย
จะขับรถกระบะมาถึงบ้านของเสียสด

คนร้ายได้ขับรถไปจอดหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง

แต่ตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลว่า
กลุ่มคนร้ายรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านหรือไม่
หรือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันยังไง
แต่พอตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะคะ
บ้านของผู้ใหญ่บ้านหลังนั้นปิดประตูเงียบเลย
ตัวของผู้ใหญ่บ้านตำรวจไปหา
ก็หายไปจากท้องที่หายไปจากชุมชน

ก็จะสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปนะคะครับ